ของกินกันบ้างใครที่ชอบทานอาหารทะเล
ซีฟู้ดงั้นจัดไปเลยกับร้านนี้เป็นซีฟู้ดทอด
ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ด

ไปติดตามกันเลยในช่วงของตลอดกิน
ลูกค้าเคยมารอตั้งแต่สิบโมงอะ
แต่บอกลูกค้าแล้วนะว่าร้านเปิดสามโมง

เยอะมากเลยนี่คือลูกค้าที่สั่งยอดเป็นพัน
สวัสดีครับ ผมโอ๊ต
เจ้าของร้านทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์ครับ

เนื่องจากที่คุณแม่เนี่ยเขาหาของขายอยู่
และทีนี้แถวนี้ปลาหมึกย่างมันเยอะแล้วครับ
เขาก็เลยลองเปลี่ยนมาเป็นปลาหมึกทอดดูครับ
มันก็เลยได้ตามมาเป็นกุ้งแล้วก็ปลาไข่

ถ้ารวมรุ่นแม่ด้วยสิบกว่าแล้วครับ

ปลาไข่ปลาหมึกแล้วก็หอยแมงผู้ทอดครับ

จุดเด่นของร้านเราเหรอครับ

แต่ถ้าเกิดเอาไปทานที่บ้านเนี่ย
เปิดฝาไปดีกว่ามันถึงจะกรอบครับ
ทางร้านใช้ปลาหมึกอาเจนครับ

ทางร้านเราใช้สามตัวโลจ้ะ ปลาหมึกของร้านเรานี่จะเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดครับฤดูกาลไหนที่มันเป็นไข่ลูกค้าก็จะได้ปลาหมึกไข่ไป สูตรน้ำจิ้มนี่มาจาก
คุณแม่เลยครับน้ำจิ้มร้านเราจะออกสามรสเลยครับครบรสเลยเปรี้ยวเผ็ดหวาน

ที่ร้านเนี่ยเราจะมีสูตรผสมแป้งของปลาหมึกอยู่

เพราะว่าปกติแล้วปลาหมึกถ้าชุบแป้ง

แต่ทางร้านเรามีวิธีผสมแป้ง

จะกรอบได้นานกว่าปกตินิดนึง

แท็กกันไม่ทันเลยตั้งแต่มีคนรู้จักมีคนติดตามครับ
ออกมาขายสามโมงเย็นแล้วก็สี่โมงเย็นหมดครับ
อันนี้คือเร็วสุดที่เคยขายได้จ้ะ

เปิดตั้งแต่สามโมงครับถึงของหมดเลย
สามารถโทรสั่งได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ

สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง ครับ

อย่าลืมแวะมาทานทะเลทอดซีฟู้ดท่าน้ำนนท์นะคะ